แล้วไปช่วงนี้เป็นแบบนี้เข้าหน้าหนาวแล้วแบบนี้

หนาวเย็นใช้ได้แล้วล่ะ

ขี่รถกางเกงไม่ใส่

ภูทะเบิกไม่เห็นหนาวเลย

หลังจากคลิปนี้แชร์ออกไปตำรวจตำรวจไม่ไม่ได้ยิ้มกับท่านด้วยฮะ
ตำรวจสภหลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ

แต่เบื้องต้นยังไม่ยืนยันนะว่าคนในคลิป
ทั้งหมดเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกับน้ำไม่อาบหรือเปล่าอ่า

พลตำรวจตรีทเดชกล่อมเกลี้ยง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
ระบุว่ารู้แล้วรู้ตัวคนขี่แล้ว
ส่วนคนซ้อนยังอยู่ระหว่างติดตาม

ท่านมองว่าอาจจะไม่มีเจตนาอนาจารย์

แต่น่าจะเป็นการทำคอนเทนต์แบบคึกขนองครับ

และที่ว่าไม่มีเจตนาสังเกตว่าคนแก้ผ้าเนี่ย
ยังนั่งแนบคนขี่เหมือนจะอาย
อายเนี่ยเราต้องเอา เอาช้างใหญ่ปิดช้างน้อยไว้อะ
นี่แหละครับก็ยังคงต้องดูว่า
กฎหมายจะเอาผิดอะไรกับเขาได้บ้าง
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าครับ